ของชัดชัยบุตรพรมผู้สาประตูทีมชาติไทย
เมื่อวันที่ผ่านมานะครับก็เข้าพบทีมแพทย์
เอ็นไขว้หน้าข้างซ้ายในการแข่งขันฟุตบอลชิง
แชมป์อาเซียนนะครับกับทีมชาติเวียดนาม
ซึ่งชัดชัยเองเนี่ยเมื่อวานนี้เนี่ยผลการตรวจ
อันเตอร์ซาวน์เส้นเลือดที่ขาด้านซ้ายของชัดชัย
พบว่ายังมีริ่มเลือดอุดตันอยู่
จึงต้องกายภาพแล้วก็ต้องลดอาการบวมก่อนนะครับ
เพื่อให้งอหรือว่าเหยียดเข่าได้ดีขึ้นกว่านี้

ซึ่งหลังจากนี้ก็ต้องรับยาละลายริ่มเลือด

ค่อยวางแผนผ่าตัดกันอีกครั้งนะครับ